ไปเที่ยวนะคะที่จังหวัดราชบุรี
คุณผู้ชมไปดูห้องน้ำห้องท่ากันหน่อย

โอ้เนี่ยเหรอ นี่เลย ห้องน้ำโบราณนะคะ อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ
เป็นเรือนไม้ทรงไทยยกสูงจากพื้นดิน
มีบันไดสามขั้นด้านบนแบ่งเป็นห้องน้ำสามห้องค่ะ
แต่ละห้องมีซ่วมแบบนั่งยองแล้วก็โอ่งไว้รองน้ำ
ใต้ถุนรองปูนเรียงกันสี่ชั้น
ทำเป็นบ่อเกลอะสำหรับทิ้งของเสีย
สภาพนี่คือสมบูรณ์เลยนะคะ
ตั้งอยู่ที่บริเวณข้างกุฏิพระด้านหลังวัดโพธิโสภาราม
หรือว่าวัดโพมอนหมู่ที่เก้าตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
นางสาวอัญญรัฐโคสิตคุณประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งพยอม
บอกว่าสมัยก่อนเคยเป็นห้องน้ำ
สำหรับพระสงฆ์ปัจจุบันนี้ปิดใช้งานแล้วนะคะ
เพราะว่ามีการสร้างห้องน้ำใหม่แต่ว่ายังคงมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง
อยากจะเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ
ด้านในอำนาจกรมศิลป์ผู้ศึกษาด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมอญ
บอกว่าซ่วมนี้อายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
เดิมทีเป็นบ้านคนเอามาถวายให้วัด
สมัยก่อนวัดขาดแคลนห้องน้ำสำหรับพระสงฆ์นะคะ
ปลดทุกข์กันตามป่าซึ่งมองดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสมนะคะ
ชาวบ้านก็เลยดัดแปลงบ้านหลังนี้บ้านหลังเล็กหลังนี้นะคะ

ต่อมามีการนำซ่วมแบบนั่งยองรองปูนมาใส่แทนของเดิม
ที่ทำจากดินเผาโบราณ
เพราะว่าผูกพังไปแล้วตามการเวลา
แต่ว่ายังคงสภาพเดิมไว้ทั้งหมดนะคะ
เพื่อที่จะอนุรักษ์เป็นของเก่าของชาวมอนค่ะ